ไม่ต้องรอลุ้นเลยตอนนี้เนี่ยผันตัวมาเป็นยูทูปเบอร์

ตอนนี้มาเป็นยูทูปเบอร์แบบเต็มตัวแล้วนะคะ
เพราะว่าคือพี่บ๊วยมาทำรายการยูทูป
ด้วยการทำรายการแนวผี
แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับบาปบุญ
เจ้าตัวบอกว่าปลื้มมากปลื้มสุดเลย
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าคือตั้งแต่มาทำรายการผี
รายการนี้ชีวิตเขาดีขึ้น
ดีขึ้นขนาดที่ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือ
จากหลังมือเป็นหน้ามือสิเอออะไรอย่างนี้นะคะ
เรียกว่าผีเปลี่ยนชีวิตเลยก็ว่าได้
แล้วเขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่ง

เลิกเที่ยวผู้หญิงเพราะกลัวบาปกรรมตามทัน
เริ่มต้นเลยที่ยังคงทำอยู่
เรารู้สึกว่าเราได้ไปชีวิตเราเปลี่ยน

โอ้โหไปสุสานโสพินีเรา เลิกเที่ยวผู้หญิงเลิกเที่ยว
ผู้หญิงเลยพอเราทำไปเรื่อยชีวิต
ตัวพี่เองเนี่ยดีขึ้นเรื่อยแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
เราเลยเข้าใจว่าหมดบุญเป็นยังไง
ช่วงหย่าล้างหมดบุญนี่หมดบุญแบบหมดบุญเลยอะ
อี พี ที่ทำให้เราถือศีลห้าครบถ้วนก็คือว่า

ไปกุฏิพระตำหนักของท่านเจ้าวาดพระสังฆราชนะครับพระสังฆราชแพร
แล้วถ่ายยังไงก็ถ่ายไม่ได้เพราะไวเล็ตก็ไม่ติด

เชื่อคำถามผมก็คือว่าเชื่อแล้วชีวิตผมดีไหมผม

คือจริงแล้วการรักษาศีลห้าเนี่ยมันเป็นหลักง่ายของคนพุทธที่ปฏิบัติกันได้
บ๊วยก็เลยเอาล่ะทำแล้วชีวิตดีขึ้นสบายใจที่จะทำ
ก็เลยอัพประกาศตัวว่าต่อจากนี้จะถือศีลห้าตลอดชีวิต
จริงพี่บ๊วยเนี่ยเขามาทางธรรมอยู่แล้วเพราะว่าไปช่วยแม่ชีสันสนีที่เสถียรธรรมสถานด้วยเออ